พาไปที่สะพานไม้เก่าแก่แก่ดำกันเลยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้ไปวัดแห่งหนึ่ง
ก็คือวัดหนองหูลิงเป็นวัดเก่าแก่ของมหาสารคาม

ไปถ่ายรูปเช็คอินกันก่อนเลยนะคะ

เป็นสะพานไม้เก่าแก่อายุกว่าห้าสิบปี
อยู่ด้านหลังวัดดาวดึงค่ะ
ใช้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างหมู่สิบห้าบ้านแก่ดำ
กับหมู่สี่บ้านหัวขัวนะคะ
มีความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็ยาว สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเองค่ะ
ท่อตัวยาวข้ามอ่างเก็บน้ำน้องแก่ดำ
ข้ามไปเลยแบบนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็เต็มไปด้วยทัศนียภาพสวยงามของบึงบัว

เขาบอกว่าช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยนะ
อากาศจะสดชื่นที่สุดเลย

แล้วก็ถ่ายรูปสวยลงในโซเชียลนะคะ
หลังจากที่เราชมความสวยงามของสะพานไม้แก่ดำ
แล้วก็ทุ่งดอกบัวกันไปเรียบร้อยแล้ว

ไหว้พระเสริมสิริมงคลนะคะ
ไปที่วัดหนองหูลิงตำบลมิตรภาพอำเภอแก่ดำ
อยู่ห่างจากสะพานไม้แก่ดำประมาณสิบกิโลเท่านั้นเอง ค่ะ

เป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ของจังหวัดมหาสารคามเลย
มีอุโบสถทรงเรืออนันตนาคาราช

แล้วก็ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยอีกด้วย

จริงดูวิจิตรการตามากค่ะ
โดยอุโบสถทรงเรืออนันตนคราชนี้นะคะ
มีความกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร
มีเรืออนันตนคราชและพระราหูเป็นจุดสำคัญ
ใช้เตือนสติค่ะเป็นปริศนธรรม
ให้พุทธศาสนิกชนเข้าใจในหลักธรรม
และรู้จักการดำเนินชีวิตไปในทางที่มันเหมาะสมนะคะ
สำหรับพระประธานในพระอุโบสถก็คือ
พระพุทธมหาชัยมงคลเมธานีดลสารคามพิทักษ์
เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา
หรือว่าปางนั่งเมืองประธานพร
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเนื้อนวะโลหะเก้าชนิด
ประดิษฐานอยู่ด้านในของพระอุโบสถนะคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนที่ศรัทธาเข้าไปกราบไหว้ไปขอพรในเรื่องต่าง
สำหรับใครที่อยากจะไปกราบไหว้ขอพร
ไปกันได้ที่วัดหนองหูลิงตำบลมิตรภาพ
อำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคาม

อีสานนี่มีที่เที่ยวมีวัดสวยที่เป็นอันซีนเยอะนะคุณแม่นะ
และแต่ละที่เขาก็จะมีการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
มีการนำสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์มาสอดแทรกอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ก็ต้องไปพิสูจน์ความสวยงามเอาเองด้วยกันเช่นกันนะคะคุณผู้ชม